มีกระแสข่าวมาบอกว่ามีคนออกไม้จับตำรวจออกไม้จับ

ล่าสุดหลังจากที่ครูอ้อยก็เขาก็อยู่ชีวิตปกติของเขาดีนะ
จนกระทั่งมันมีกระแสข่าวนี้ออกมาครูอ้อยต้องโพสต์ไอจีส่วนตัวเลยนะคะ
เป็นการโพสต์แคปเอาเพจของคุณอ๊อฟชัยนนท์มาอีกทีนึง
แชร์ว่าตำรวจออกหมายจับครูอ้อยแล้วจะไปตามจับเนี่ย
ตำรวจไปเช็คแล้วปรากฏว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมไม่จริง
ตำรวจไม่ได้จะจับคุณครูอ้อย
ซึ่งครูอ้อยก็เลยเหมือนแคปหน้าจอนี้มาลงไอจีอะค่ะแล้วก็โพสต์เหมือนกัน

ครูกำลังดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้หมินประมาท
และสื่อที่กระทำความผิดหมินและนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
นั้นถูกจงใจสร้างแล้วแคปไว้ให้ใช้ปล่อยข่าวเท็จ

ปัจจุบันเพจข่าวปลอมต้นเรื่องถูกลบไปแล้ว
ครูดำเนินคดีอาญากับทุกสื่อทุกคนรวมทั้งผู้อยู่เบื้องหลังที่ละเมิด

ขอบคุณเพจแอดออฟชัยนนนิวส์ที่ลงความจริงค่ะ
คือเรื่องราวเนี่ยก็มีการไปพูดว่าเขาโดนจับถูกต้องไหมฮะ
จนวันนี้เขาออกมาบอกว่าเขายังไม่ได้โดนจับ
นี่โฆษกตำรวจเป็นคนยืนยันเองว่าที่มีเพจมาบอกว่าประกาศจับครูอ้อยเนี่ยไม่จริง

เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดไปจับเขาทำไม
ถูกต้องไหมแล้วก็แบบหลายคนก็แบบว่าเฮ้ยเมื่อวานตั้งทั้งคืนเลยนะ

เพราะว่าภาพล่าสุดคุณอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
ไปดูพระราชพิธีใช่ไหมราชาพิเศษนี่
เผื่อหลายคนบางคนไม่ทันครูอ้อยคือใคร
ครูอ้อยเข็มชิดชีวิตคุณธิตินาศนพัทธลุง

เมื่อก่อนดัง ไลฟ์โค้ช รู้จักจากหนังสือ
แล้วก็มาจากหนังสือเป็นไลฟ์โค้ชที่แบบว่าคนดัง
แล้วก็เรียกว่าเจ้าของธุรกิจหลายคนเนี่ย
หนูเคยเจอคุณอ้อยหนึ่งครั้ง

ครั้งนั้นก็มาพูดถึงเรื่องหนังสือเข็มทิศชีวิตเนี่ย

เพราะหนังสือ หนังสือเขาดังมากด้วย ดังมาก

ร้านเพชรของครูอ้อยเนี่ยขอขอชื่อชัดอีกทีหนึ่ง

วันหนึ่งเขาบอกเขาเจอวิกฤตชีวิต

ทุกอย่างก็เลยเป็นหนี้ก้อนโต

เขาก็เลยใช้คำว่าไอ้ที่ว่าเป็นเข็มทิศชีวิตเนี่ย

เหมือนเมื่อกี้เนี่ยเราไปฟังธรรมะ เห็นไหม อืม

ทองแพงจะตายทองไม่ใช่หมื่นกว่าบาทนะ

ใช่ไหมฮะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย เขาก็ ใช้ธรรมะเนี่ย ในการที่ เอาชนะ ต่อสิ่งต่อต่อต่อต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตเขามาหมด

อันนี้คือครูอ้อยลูกศิษย์ลูกหางเขาเนี่ยถือว่าเป็นคนดังเยอะมากนะฮะ
เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่เยอะมากเยอะจริง
ก็เลยเป็นคนจับตามองนะก็ว่ากันไปนะนี่ก็คือหลายหลายคน
เป็นว่าเขาไม่ได้โดนประกาศจับแล้วตำรวจไม่ได้จะจับเขาไม่ได้มีคดีอะไรทั้งนั้น